อันนี้วัดแทบแตก

เดี๋ยวให้คุณสองคนกับคุณผู้ชมไปดูเลยค่ะ

อันนี้ไม่ใช่งานแห่นาคบวชนาคแต่อย่างใด
หรือไม่ได้เป็นการอุปสมบทหมู่นะคะ
คนเยอะเบอร์นี้ขวัญบอกแล้วว่าเป็นสายมูเตลูค่ะ

คนมา ห้าพัน หกพัน คน
จะมาปลุกเสกโฉนดที่ดินขอให้ขายได้รวย

ทุกคนที่ไปนี่คือมีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเองไปปลุกเสก
ใช่แล้วค่ะเชอรี่ทุกคนเอาโฉนดมาด้วยนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าวัดแทบแตกจริงค่ะ
อันนี้เป็นพิธีปลุกเสกโฉนดที่ดินและเหรียญรุ่นแรกค่ะ
ของพระครูวิสิทธธรรมโสพลนะคะ ที่ วัดเขาไม้แดงอำเภอศรีราชา

ชาวบ้านเนี่ยห้าพันกว่าคนจากทั่วประเทศ
หอบเอาโฉนดที่ดินกว่า สองพัน แปลงไปร่วมพิธีนี้นะคะ
หลังจากรู้ข่าวว่ามีเศรษฐีชาวบรูไนก่อนหน้า

เศรษฐีคนนั้นเขาเอาโฉนดมาปลุกเสก
แล้วพอเขากลับไปปุ๊บเหมือนเขาก็คงมาอธิษฐานว่าขอให้เขาขายที่ดินได้
เขาขายที่ดินได้แล้วเป็นพื้นที่บ่อน้ำมัน
ได้เงินไปสามแสนล้านบาทตอนนั้น

เขาทำพิธีอีกวันไหนเนี่ย เออ

เดี๋ยวนะคะ ที่ดินแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันค่ะ

อันนี้ของเศรษฐีชาวบลูนายของเขามันเป็นพื้นที่ทำบ่อน้ำมันไง
เขาก็เลยขายได้เยอะพอหลังจากเป็นข่าวออกไปปุ๊บ
ทีนี้กลายเป็นว่าชาวบ้านมากมายจากทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศ
ก็เลยเชื่อกันว่านี่แหละฉันอยากจะขายที่ดินฉันต้องมาที่นี่
วัดก็มีการจัดพิธีกรรมนะคะทั้งแบบพรามแล้วก็แบบพุทธใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง
เสร็จสิ้นพิธีจะมีการทำเหรียญที่เป็นวัตถุมงคล
แต่คุณดูนะคะภาพนี้คุณงงใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นนะคะเมื่อกี้จะมีภาพโฉนดที่ดินที่มาแขวนกันเป็นจำนวนมาก
พอทำเสร็จก็จะมีการคืนโฉนดที่ดินให้กับเจ้าของแจกถุงทรายในการปลุกเสกให้กลับเอาไปบูชานี่ไงที่เชอรี่ถามครับ
นี่แหละเขาเอาโฉนดที่ดินมาจริงๆมาแขวนแขวนแขวนทำพิธีปลุกเสกอันนี้คือถุงทรายเอากลับไปบูชานะคะ
เจ้าอาวาสก็เลยแจกเหรียญรุ่นแรกให้กับคนที่เข้าร่วมพิธีนี้ ทุกคนมีโอกาสได้รับเหรียญจากมือหลวงพ่อเองเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่คนที่เอาโฉนดไปนะที่ดูเยอะเนี่ยดิฉันว่าอะไรรู้ไหม
นายหน้านายหน้าขายที่ดิน รวมไปถึงลูกค้าอยากจะไปดูอุ้ยที่ดินแปลงสวยๆน่าจะไปเจอกัน ได้ในงาน นะนะนะ ใช่ ไหม
ทำพิธีรอบหน้าผมว่าวัดน่าจะแตกกว่านี้ แล้วผมก็จะไปด้วย
นี่แต่จะบอกว่ามีอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมในกรุงเทพ

ตั้งจิตอธิษฐานขอท่านแล้วจะได้
แล้วก็ไปต่อกันอีกที่พระแม่ธรณีบีบมวยผมอธิษฐานไปให้พระแม่
ธรณีเปิดทิศเปิดทางให้เจ้าที่เจ้าทางคุณอนุญาตให้ขายที่

แต่อย่างที่บอกเป็นความเชื่อจริงคือถ้าทำแล้วเขาสบายใจ
มันก็ทำก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ